ที่จังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะมีคนไปพบศพทารกอายุคันเนี่ย
ประมาณแค่ สี่ถึงห้า เดือนเท่านั้นเอง แล้วก็ลอยมาตามแม่น้ำปิงนะคะ
สภาพศพเขาบอกว่ายังคงมีสายรกเนี่ยติดอยู่แล้วก็ยังไม่ทราบเพศ
คาดว่าอาจจะถูกทิ้งมาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่วันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็คงจะอยู่ในระแวกดังกล่าวเพราะน้ำดูสิค่อนข้างนิ่ง
ค่ะ ไม่ได้ไหลเชี่ยวเลยนะคะก็เลยคิดว่าศพน่าจะลอยมาไม่ไกลนักค่ะ
ตำรวจสภเมืองเชียงใหม่และกู้ภัยไปตรวจสอบเหตุพบศพทารกลอยมาติดอยู่ริมตลิ่งในแม่น้ำปิงค่ะ
ในพื้นที่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่จุดพบศพเนี่ย
ทางกู้ภัยนะคะก็นำศพขึ้นมาบนฝั่ง ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าทารกน่าจะอายุครรภ์ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
สภาพศพยังคงมีสายรกติดอยู่คาดว่าถูกทิ้งมาแล้วสี่วัน
นายติ้งเตยะอายุสามสิบห้าปีคนนี้เป็นคนพบศพทารกเนี่ยนะคะ
บอกว่าขณะที่เขาเดินข้ามสะพานไปทำงานฝั่งตรงข้ามจุดที่ศพลอยมาติดริมตลิ่ง
เพื่อนร่วมงานบอกว่าเอ๊ะพบบางสิ่งบางอย่างดูแล้วคล้ายศพทารก
มาติดอยู่ริมตลิ่งนะคะก็เลยอยากให้ไปช่วยดูว่า
เป็นศพเด็กจริงหรือเป็นแค่ตุ๊กตาค่ะ
เมื่อเดินข้ามกลับมาก็พบว่ามีชาวบ้านยืนมุงดูกันอยู่แล้ว
ทุกคนยืนยันว่าเป็นศพทารกแน่ๆก็เลยโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
แล้วก็เลยทำแท้งค่ะจากนั้นนำศพมา
ทิ้งไว้ที่แม่น้ำปิงหวังทำลายหลักฐาน ซึ่งผู้ก่อเหตุก็น่าจะอาศัยอยู่ไม่ไกลจากจุดที่พบศพ เพราะสภาพน้ำค่อนข้างนิ่ง ศพทารกน่าจะลอยมาไม่ไกลนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ได้ส่งศพทารกไปชันสูตรอย่างละเอียด แล้วก็จะเตรียมสืบสวน
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ